พูดถึงเรื่องของกระแสไม้ด่างเนี่ยโอ้โหมาแรงจริงมาแรงอย่างต่อเนื่อง
เขาเอาใบด่างมาเหมือนทำให้เป็นแบบต่อยอดเพิ่มมูลค่าเพิ่มความสวยงาม
จะออกมาในรูปแบบไหนติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมช่วงนี้กระแสไม้ด่างมาแรงใช่ไหมขโมยขโจรก็เยอะนะ
ราคาไม้ด่างมันพุ่งสูงขึ้นตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
หลายคนก็เลือกที่จะปลูกไว้ประดับบ้านปลูกไว้เผื่อขยายพันธุ์ขายอะไรต่างก็มีนะคะ
ล่าสุดทางเพจบ้านไร่ไออรุณนะคะออกมาโพสต์แชร์ภาพกล้วยด่างของเขา
เดี๋ยวจะให้ดูกันเขาระบุบอกว่าอย่างนี้ ใบตองห่อช้อนบ้านไร่
ปลูกขยายพันธุ์ต้นกล้วยด่างเอาไว้ห่อช้อนตกแต่งจานที่ร้านอาหารของเราครับ
ออกมาเป็นแบบนี้คุณ เฮ้ยเอาใบตองที่เป็นใบด่างอะ เอามาห่อช้อนเอามาตกแต่งจาน
ดูมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาเลยนะคะแล้วมันสวยงามเหมือนกันนะ
หลังจากที่เขาโพสต์อันนี้ลงไปในโลกโซเชียลมีคนคอมเมนต์ถามกันเยอะแยะมากมาย
บางคนสงสัยบอกว่าเอ๊ะกล้วยด่างที่ปลูกนี่พันธุ์อะไรเนี่ยคะถึงเอามาห่อช้อนได้
เขาก็ตอบกลับไปว่าอันนี้คือตานีด่างโอ๊ยตานีด่างก็ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ
ก็ต้องบอกว่าตานีด่างหรือกล้วยด่างอะไรต่างก็ได้รับความนิยมมาก
คอมเมนต์ตอบในสไตล์ขำด้วยนะบอกว่าโอ้สะเทือนใจ
สะเทือนใจคนรักไม้ด่างอย่างเราแต่จริงก็หลายคนก็มีชื่นชมในไอเดียนะคุณ
เพราะว่ากล้วยด่าง มันสามารถเอาไปต่อยอดได้บางคนบอกว่าปลูกเป็นไม้ประดับสวยงาม
แต่ทีนี้ดิฉันปลูกเหมือนกันนะกล้วยด่าง

มันก็จะต้องมีวันใบที่มันร่วงลาโรยลาไปใบเนี้ยเอามาห่อข้าวต้มมัดค่ะ
จริง จะปล่อยให้มันแบบตายไปเฉยมันก็เสียดาย
มันก็จะเน่าไปค่ะก็เลยเอาแม่ห่อข้าวต้มมัดกันก็เลยเป็นข้าวต้มมัดใบด่าง
ค่ะแพงไปอีก ได้มูลค่าอีกอะ นะ ใช่

หรือปีนี้เราจะทำกระทงใบตองด่าง
แต่พูดถึงใครจะเลี้ยงกล้วยด่างอันนี้ก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีนะครับ จริงครับ
บางคนบอกว่าโอ้ไปปลูกแล้วเดี๋ยวได้ตรงได้ตังค์มามันก็ไม่ทุกคนเสมอไปนะ
ถูก บวชแล้วเสียตังค์แบบนี้ก็มี